หลังจากที่เรานำเสนอข่าวนะคะมีวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตคาสนามย่าของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
จับกลุ่มตัวบางส่วนได้แล้วแหละกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขารับสารภาพบอกรับงานมาจากเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าเทพบุตรโซโล
ให้มาทวงค่ายาเสพติดหลังจากที่ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป
มีเจ้าทุกข์บอกมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจบอกว่าเคยถูกพฤติกรรมลักษณะนี้เลยนะคะ
มีคนเข้ามาทำร้ายร่างกายยึดรถจักรยานยนต์ไป
เป็นการทวงหนี้เกี่ยวกับยาเสพติดถามตำรวจว่ามันใช่ไหม
กลุ่มเดียวกันไหมที่รับงานมาจากเทพบุตรโซโลตำรวจบอกมันใช่จ้ะ
พลตำรวจโทสุรชัยควรเดชะคุบผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ร่วมกับหน่วยงานก็คือทหารและฝ่ายปกครองอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
จับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นที่รับงานมาจากเทพบุตรโซโล
ให้ไปทำร้ายร่างกายลูกค้าที่ค้างค่ายาบ้าได้ผู้ต้องหามาสองคน
คือนายจิตกรบุญมาและนายธวัชชัยสุโพเมือง
คนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ของกลางที่ได้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือเสื้อผ้า
ใช้ในวันก่อเหตุรถจักรยานยนต์ที่เขาขโมยไปจากผู้เสียหายหนึ่งคัน
รวมทั้งรถที่ใช้ก่อเหตุอีกสองคัน
ทั้งสองรายถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายส่วนนายจิตกร
ได้เพิ่มไปอีกหนึ่งกระทงนะคะก็คือรับของโจรค่ะ
คดีนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นก็คือพลตำรวจโทสุรชัยกล่าวว่าก่อนหน้านี้
ตำรวจภูทรขอนแก่นรับแจ้งจากผู้เสียหายว่า
ถูกคนร้ายมากันสามคนรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
ขโมยรถจักรยานยนต์ไปแต่ผู้เสียหายวิ่งหลบหนีมาได้
จากนั้นชุดสืบสวน ลงพื้นที่ค่ะติดตามจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้
คือเข้ามากันสามคนตำรวจจับได้สองคนพร้อมกับของกลาง
นอกจากนี้นะคะไปติดตามจับกลุ่มนายเวียรพงศ์อินนรงค์
ผู้ต้องหาที่รับของโจรได้เพิ่มอีกหนึ่งคน
ส่วนที่หนีอยู่ตอนนี้นะคะคือนายอดีศักดิ์พั่วทองค่ะ
พลตำรวจโทสุรชัยกล่าวเพิ่มเติมว่า
แก๊งเทพบุตรโซโลเป็นแก๊งเดียวกันเลย

เป็นแก๊งเดียวกับที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีที่ปรากฏเป็นคลิปในโลกออนไลน์
ที่โดนทั้งไม้ทุบโดนทั้งเตะเข้าไปที่หน้า
กระทืบเข้าไปที่หลังแล้วเขาก็ร้องด้วยนะ
ในช่วงของการเกิดเหตุเขาบอกขออภัยนะคะ
แล้วก็มีเสียงลักษณะของการสะอื้นร้องไห้ไปด้วย
สรุปสุดท้ายแล้วผู้ชายที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เสียชีวิตคือตายคาสนามฟุตบอลของโรงเรียน

สรุปแล้วผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเรสบ้านตูม
ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่จับกลุ่มได้ล่าสุด
มาทำความรู้จักนะคะกับ แก๊งเทพบุตรโซโล
ซึ่งเขาประกาศทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
แก๊งเทพบุตรโซโลเขาจะมีการประกาศทางเฟซบุ๊ก
หาคนกล้ารับงานไปทวงหนี้ค้าเงินค่ายาบ้า
ซึ่งถ้าทำร้ายร่างกายไม่ได้ลงเฟซบุ๊ก
จะได้ค่าจ้าง สามถึงห้าพัน บาทนะคะเอาฟังเสียงตำรวจค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานถ้าใครไปที่บ้านเป็ดนะครับจะมีกลุ่มเทพเทพบุตรโซโลนะครับกลุ่มที่ค้ายาเมื่อกลุ่มนี้นะครับจะเปิดเฟซขึ้นมาใช้คำเฟซว่าเทพบุตรโซโลนะครับแล้วก็จะ มีสมาชิกนะครับเป็นเครือข่ายในการค้ายานะครับกลุ่มสมาชิกถ้าใครนะครับ เบี้ยวหนี้ค่ายาไม่ส่งก็จะมีการโพสต์เฟซ
ว่าใครที่จะดำเนินการกับกลุ่มนี้
ถ้าตีไปตีธรรมดาเนี่ยอาจจะได้สามพัน

ถ้าไปตีแล้วก็มีการถ่ายรูปบันทึกนะครับ
แล้วก็รายงานผลทางเฟส
ก็จะได้เพิ่มเป็นห้าพัน
สรุปแล้วเทพบุตรโซโล
เขาเป็นลักษณะของเอเย่นยาบ้า
แล้วเขาก็มีกลุ่มเครือข่ายอยู่ในนั้นนะคะ
ใครที่โกงเงินค่ายาบ้าเขาเขาก็จะประกาศผ่านเฟซบุ๊ก
ใครที่กล้าพอไหมไปทำร้ายร่างกายพวกที่ค้างค่ายาบ้าให้หน่อย
ถ้าไปทำร้ายร่างกายเฉยได้สามพัน
แต่ถ้าลงเฟซบุ๊คด้วยมีการไลฟ์สดด้วยเพิ่มเป็น ห้าพัน บาทนี่นะคะ
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกายรายล่าสุดยอมรับ
ยอมรับเรื่องเรื่องคดีเขาก็ต้องยอมรับนะ
เขาบอกว่าเขาค้างค่ายาบ้าจริงแหละเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
ก็จะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของการไปผัวพันกับยาบ้า
แต่อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจจะต้องติดตามให้ได้ว่า
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
น่าจะเปลี่ยนชื่อแก๊งนะเทพบุตรเนี่ยคือลักษณะเนี่ยคือเชิงสร้างสรรค์
ต้องทำดีดิ ทำดีเพื่อสังคมแต่ว่านี่ไม่ใช่ก็เปลี่ยนชื่อแก๊งนะคะ